เจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ
คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้
ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง
ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต
ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นธิดาและหลานๆ
ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
และวงศ์ตระกูลตลอดไป
เรียนประธานพิธี
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ก่อนที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พลอากาศตรีณรงค์ เปรมรักษ์ ในวัน
นี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงเป็นวาระสุดท้าย
ดิฉัน นางสาวณัฐพร เตมีรักษ์ บุตรสาวของผู้วายชนม์
ขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชนม์
มาเรียนให้ผู้มีเกียรติทุกท่าน ทราบโดยสังเขปดังนี้
พลอากาศตรีณรงค์ เตมีรักษ์ เป็นบุตรของนายวินัย เตมีรักษ์
และนางเสวียน เตมีรักษ์ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ.
พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมหนึ่งคน
ได้แก่ คุณนงลักษณ์ ศรีผลิน
พลอากาศตรี ณรงค์ เตมีรักษ์
ได้สมรสกับนางดวงทอง เตมีรักษ์
มีธิดาร่วมกันสองคน

สมรสกับนายพัชวิทย์ กลิ่นหอม
มีบุตร ได้แก่เด็กชายแผ่นดินกลิ่นหอม

เตมีระ สำเร็จการ
ศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาเคมี จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อปี พ ศ สองพันห้าร้อยสิบสอง
แล้วจึงเข้ารับราชการทหารอากาศ เมื่อปี พ ศ สองพันห้าร้อยสิบหก
และได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่เรืออากาศตรี
ท่านได้เข้ารับการศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขาวิศวกรรมนิวเคลียร์ และสาขาวิศวกรรมเคมี
คณะวิศวกรรมศาสตร์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปี พ ศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ต่อมาได้มีโอกาสไปดูงานเกี่ยวกับระบบ

ร้อยยี่สิบห้า และเข้ารับการศึกษาหลักสูตรโรงเรียนนายทหารชั้นผู้บังคับฝูง

ก่อนได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายการศึกษาค้นคว้าและวิจัย
กองวิทยาการ กรมการลาดตระเวนทางอากาศ เมื่อปี พ ศ สองพันห้าร้อ
ยี่สิบหก เมื่อปีพ.

แปด ได้เดินทางไปดูงานเกี่ยวกับการพัฒนาอุปกรณ์
ถ่ายภาพระบบมัลติสเปกทรัล ณ ประเทศญี่ปุ่น
สหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศส
ไปดูงานเกี่ยวกับการสำรวจและการบินลาดตระเวนทางอากาศ

ไปดูงานด้าน Remote Sensing ณ ประเทศฝรั่งเศส
ก่อนเข้ารับการศึกษาหลักสูตรโรงเรียนนายทหารเสนาธิการทหารอากาศ

สามสิบ และได้รับตำแหน่งเป็นนายทหารส่งกำลังบำรุง
รวมการลาดตระเวนทางอากาศ

และเมื่อปี พศ
ร้อยสามสิบห้า ได้ไปดูงานการใช้ประโยชน์ภาพถ่ายดาวเทียม
เพื่อการข่าว ณ ประเทศฝรั่งเศส

พันห้าร้อยสี่สิบ เข้ารับการศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยการทัพอากาศ

ก่อนได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองวิทยาการกรมการลาดตระเวนทางอากาศ
ท่านยังได้มีโอกาสไปช่วยปฏิบัติราชการ
ณ สำนักงานคณะกรรมการที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ฝ่ายติดตามการปฏิบัติราชการ
สำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี
และได้ไปช่วยปฏิบัติราชการ
ที่สำนักงานคณะกรรมการแห่งชาติศึกษาความเป็นไปได้

เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจและสังคม

สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่ง
ดท้ายที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นพลอากาศ

ห้าร้อยห้าสิบ และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นประ

เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ ศ.
เก้า คุณพ่อณรงค์มีความตั้งใจที่จะทำนุบำรุงพระศาสนามาตลอด
โดยได้ร่วมก่อตั้งกองรายได้
เพื่อพัฒนาวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้
และปวารณาตัวช่วยเหลือวัดในด้านต่าง

นอกจากนั้นยังร่วมสร้างกุศลอีกมากมาย
เช่น สร้างพระใหญ่ที่วัดป่าบ้านจาน

และได้อัญเชิญพระบรมสารีริ
ธาตุไปประดิษฐาน ณ วัดแห่งนั้นเป็นต้น
สำหรับโครงการสุดท้ายก่อนคุณพ่อณรงค์จะล่วงลับ
ท่านมีความปรารถนาที่จะก่อตั้งสถานสถานปฏิบัติธรรม
ด้วยการปรับปรุงบ้านเกิดของตัวเอง
ที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
ในนาม บ้านธรรมะปากเกร็ด
ตลอดระยะเวลาที่คุณพ่อณรงค์มีชีวิตอยู่
ท่านเป็นผู้รักความถูกต้อง

ท่านรักครอบครัวมาก
พร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างได้เพื่อครอบครั
ซึ่งเป็นดวงใจของท่าน
ท่านชอบช่วยเหลือผู้อื่น

ที่คุยสนุก และมักสอดแทรกคำสอนอยู่เสมอ
คำสอนของคุณพ่อที่มักได้ยินอยู่บ่อยครั้ง
คือคำถามว่า ชีวิตคืออะไร
ชีวิตก็คือลมหายใจ

และมีเท่าเทียมกันหมดทุกคน
ไม่ว่าชีวิตเราจะต้องเจอกับปัญหาหนักแค่ไหน
ก็ไม่มีอะไรที่จะกระทบลมหายใจของเราได้
เราควรใช้ชีวิตทุกวัน
ดูแลลมหายใจอันมีค่าของเราอย่างมีความสุข

ที่คุณพ่อต้องต่อสู้เพื่อรักษาลมหายใจของท่านเอาไว้นี้
คุณแม่บอกกับคุณพ่อว่า
ตอนนี้แม่จะไม่ยืมพ่อแล้ว
แม่ขอบคุณพ่อที่อดทนสู้เพื่อพวกเรามา
ขอบคุณพ่อมาก

ที่คอยปูทางทุกอย่างไว้ให้พวกเรา
เราจะขอเดินตามทางที่พ่อปูไว้
เราจะดูแลลมหายใจที่พ่อให้ไว้นี้ต่อไป
และคำสอนของพ่อ อ้อมกอด

รัก ความผูกพัน ที่พวกเรามีต่อกันตลอดไป
แม้วันนี้ ชีวิตเราจะไม่มีพ่ออยู่ตรงนี้แล้ว
แต่พวกเรายังมีเลือดเนื้อของพ่ออยู่ในร่างกา
อยู่ในหัวใจของลูกๆทุกคน
ชีวิตนี้ พวกเราภูมิใจเหลือเกินที่มีบุญได้เกิดเป็นลูกสาว
พ่อ ไม่เกี่ยวกับชื่อ จะ
นี้ไป ลูกจะใช้
เราจะดูแลแม่นิด คุณย่า และนิวตัน ทั้งสามคนที่เป็นดวงใจของพ่อให้ดีที่สุด
รักพ่อสุดหัวใจ
รักใดๆ ในโลกพ่อให้ลูก ทุกคนผูกสัมพันธ์กันสุขศรี
รักพ่อสร้างครอบครัวเรารู้ดี พวกเรามีความสุขในทุกวัน
พ่อทุ่มเททุกอย่างด้วยความรัก ยิ่งใหญ่นักความดีที่สร้างสรรค์
กราบลาพ่อด้วยหัวใจแสนโศกัน ทุกคืนวันจำจดทดแทนคุณ ขอบ

ในทุกอย่างที่ปั้นปลูก ส่องใจลูกด้วยหลักธรรมนำวิถี
อันล้ำค่าคุณธรรมและความดี หนทางนี้เราจะเดินเจริญตาม
ขอวอนฟ้าเปิดวิมานต้อนรับท่าน สู่สวรรค์อันบรรเจิดทุกเขตขาม
สมดังใจเช่นฝันทุกโมงยาม
ให้งดงามประนิพพานชั่วกาลเทอญ กราบขอบพระคุณค่ะ
บัดนี้
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป